ทางการแพทย์ก็ยังยืนยันอย่างที่เมื่อกี้คุณหมอเขายืนยันว่า
เรื่องของการฉีดวัคซีนนั้นเป็นวิถีทางที่ป้องกันการเสียชีวิต
และไม่ให้เป็นการเจ็บป่วยรุนแรงได้ดีที่สุดในขณะนี้
ต้องรับมือกับโควิดสิบเก้าที่ระลอกนี้มันหนักกว่าทุกครั้ง
พวกเขาเรียกร้องคุณผู้ชมสี่ข้อหลักๆมีอะไรบ้าง
ทำได้ไหมลองดูครับ
ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่รู้สึกว่าหนักที่สุด
อัตราการเพิ่มของผู้ป่วยที่มันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
จำนวนเปอร์เซ็นต์ของคนไข้ที่เรียกว่าเชื้อลงปอดมีปริมาณมากขึ้น
เราทำงานอยู่ภายใต้ขีดจำกัดของบุคลากรและก็ทรัพยากร
บางทีเนี่ยเราจะไม่ได้ทานข้าวกันตรงเวลาค่ะ

ร้องไห้เสียใจแบบเหนื่อยฉันมาทำอะไรที่นี่
แต่เราก็สู้สู้จนวินาทีสุดท้าย
ถ้าท่านไม่มีข้อห้ามจริงเนี่ย
การฉีดวัคซีนจะช่วยป้องกันท่าน
ไม่ให้มามีสภาพมานอนอยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤต

แต่ป้องกันการต้องมานอนใส่เครื่องช่วยหายใจ

ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนตัวไหนนะคะ

ทำกันได้หรือยังสี่ข้อหลักนะฮะ
หนึ่งเว้นระยะห่างทางสังคม

นะเขาบอกดีที่สุดสองเมตรนะ

เราก็ไม่เคยสวมหน้ากากอ่านข่าวกันแล้วก็

แล้วทุกวันนี้ผมก็พยายามหาหน้ากากอนามัยที่มันอ่านข่าว

ซื้อมาแล้วหลายอันได้ลองนะฮะ

ไม่ปกปิดไทม์ไลน์ทำได้ไหม

สงสารบุคลากรทางการแพทย์เขาเถอะครับ
เวลาคุณป่วยเข้าไปอย่าปกปิดไทม์ไลน์

อันนี้ อยู่ที่หน่วยงานราชการด้วย
ที่จะต้องสร้างความมั่นใจคือการฉีดวัคซีน

คือพี่เบิร์ตเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ
หลายคนที่บอกว่าฉีดไปแล้วมันมีผลข้างเคียงนู่นนี่นั่นเนี่ย

ตรงนี้หน่วยงานราชการเหมือนที่พี่เบิร์ตพูดนะคะ
ต้องสร้างความมั่นใจโดยการพิสูจน์ทราบให้ได้ว่า
ลักษณะอาการที่ไม่พึงประสงค์เหล่านั้นเนี่ย

หรือมาจากตัวบุคคลเองที่อาจจะ

ตัวนี้มันเอาออกมาใช้เร็วเกินไป

จริงวัคซีนมันต้องวิจัยกันเป็นปีครับ

ทั่วไปอย่างไข้หวัดใหญ่เขาใช้เวลาห้าปีในการที่จะทดลองพิสูจน์

ถูกต้องบางตัวก็สิบเดือนเองแล้วเอามาฉีด

ก็เข้าใจแต่ว่าต้องชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจอย่างทองแท้ว่า
กลุ่มไหนใครอารมณ์แบบไหนหรือว่าโรคแบบไหนที่มี
มันจะมีผลมีเอฟเฟคต่างมากมายตามมา
ก็มาฉีดวัคซีนกันนะคุณหมอบอกว่า
จริงแล้วการฉีดวัคซีนมีผลข้างเคียงอยู่แล้วแหละ
ไม่ใช่ว่าฉีดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็จะเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ล้านคนพบสี่คนเท่านั้นนะคะที่จะมีผลข้างเคียงเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะคะ